โอ้โหข่าวนี้เป็นที่โจทย์จันทร์ แล้วต้องถึงขั้นพศ ยังไง
พศไพรวัลต้องมาแสดงความคิดเห็นเลยกันทีเดียว
เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระ คืออย่างนี้ คือมีร้านขายของ
ใส่บาท เดิมอยู่ฝั่งเดียวกัน นะครับแต่ทำ ครับ เออ
ท่าไหนไม่รู้ไม่ถูกกันคราวนี้เนี่ยร้านของฝ่ายชายต้องย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามย้ายอยู่ฝั่งตรงข้ามไอ้วันเกิดเหตุเนี่ย พระมามาบิณฑบาตแต่มาหยุดอยู่หน้าร้านของผู้หญิงนะครับที่เปิดร้านอยู่ฝั่งเดิมเนี่ยนานปกติผู้ชายฝั่งนี้เดินมาถาม นี่จ้างพระมายืนหรือเปล่าเนี่ยนั่นเป็นเรื่องสิครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตลาดนาป่าในอำเภอเมืองชลบุรีครับเป็นเหตุการณ์ขณะที่ผู้ชายสวมเสื้อสีขาวเนี่ยฮะถ้าสังเกตดีๆมีรอยสักเต็มตัวเลยนะเอามือซ้ายซุกที่เอวเหมือนกับล้วงอะไร

คุณผู้ชมคิดว่าเหมือนล้วงอะไรอะเนี่ยระหว่างที่ยืนต่อว่าพระเลยนะ ต่อว่าพระนะครับบอกมาบิณฑบาตในวันพระได้ยังไงแล้วยืนนานไปไหมเนี่ยเอ้ยถามแบบนี้เลยนะ นายหัตถชัยมาสุหรือว่าลุงเหน่งอายุห้าสิบสี่ปีเอาต้องฟังเขาบ้างเ ขาเป็นผู้ชายชุเออ ครับ ดขาวนั่นแหละที่เห็นในคลิป เปิดร้านขายอาหารใส่บาตรพระอยู่นะครับแต่อยู่ฝั่งตรงข้าม อา

เวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับเขาพูดแบบนั้นเขาอ้างแบบนั้นนะพระก็ยังยืนอยู่อีกทั้งทั้งที่จะน่าจะกลับวัดได้แล้วอะลองลองฟังเขาก่อน
วันนี้ไม่ได้ขาย อ่า แต่แต่ ใช่เราก็ทำตาม
ผมย้ำเสมอดูไทยรัฐทีวีต้องฟังความสองข้าง
เราไปสอบถามนางกุสุมาปังเซ็นหรือว่าป้าเล็กบ้าง
เรื่องราวมายังไงเนี่ยป้าเล็กป้าเล็กไหนเล่า
เมื่อกี้ไปคุยกับฝั่งนู้นเข้ามาแล้วป้าเล็กเล่าบ้าง
ป้าเล็กบอกว่าโอ๊ยใครจะไปจ้างใครจะไปนิมนต์แบบนั้นมาไม่มี
ทางร้านไม่มีผลประโยชน์อะไรร่วมกับพระนะครับลุงเน่งเนี่ยกล่าวหา
เอาจริงนะนักข่าวน้องเนนักข่าวชื่อน้องเน ร้านลุงเน่งเนี่ยนะครับ
ก็มีพระยืนรอบินทบาทเหมือนกันเมื่อก่อนนี้ก็อยู่ฝั่งเดียวกันนี่แหละ
แต่ตอนหลังไม่พอใจกันเขาก็เลยย้ายไปอยู่ฝั่งโน้น
แบ่งเขตกันว่างั้นเถอะคุณผู้ชมแบ่งเขตขายของใส่บาทกัน
แล้วปรากฏว่าเมื่อวานคนมาใส่บาทร้านป้าเล็กเยอะ
ว่าลุงเน่งคงจะขัดหูขัดตาแหละแล้วไม่พอใจ
ก็เลยเดินข้ามถนนมาด่าโวยหาเรื่องเอากับพระด้วย
แล้วมาถามอีกผิดไหมพระออกบิณฑบาตในวันพระเนี่ย
คือป้าบอกก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ อันนี้คารวาสพูด
แล้วถ้าอดีตพระคนดังอย่างพศเขาว่าไงล่ะดอม
พศไพรวันหรือตอนนี้เขาจะเรียกกันว่าแพรรี่
จากขายน้ำพริกแล้วเนี่ยแกอุทิศโพสต์หนึ่งให้กับเรื่องนี้เลยคุณผู้ชมฮะ
โพสต์เดือดเลยนะ บอกว่า เนี่ยพศไพรวันหรือแพรรี่เนี่ย
โวยใส่ลุงเน่งที่ไปหาเรื่องพระ บอกว่าออกมาบิณฑบาตวันพระเหมือนกัน อืม
แล้วอดีตพศก็ตั้งคำถามแบบแสบๆคันๆเลยบอกว่า

แล้วค่อยมาอธิบายด้วยนะบอกว่าไม่มีข้อห้ามในพระธรรมวินัยว่าห้ามพระบิณฑบาตในวันพระ
หลายวัดพระสงฆ์เนี่ยนิยมที่จะไม่ออกบิณฑบาตในวันพระกัน
เหตุผลมีประการเดียวพศไพรวันอธิบายบอกว่า
เหตุผลนั้นก็คือในวันพระโดยเฉพาะในช่วงเข้าพรรษา
ชาวบ้านเนี่ยเข้าวัดกันเยอะไปทำบุญถือศิลป์กัน
แล้วมันจะทำให้วัดมีพัฒนาหารมากพอที่จะฉัน
โดยไม่ต้องออกบิณฑบาตนั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้นครับ
ในอีกหลายวัดโดยเฉพาะในกรุงเทพหรือว่าวัดใหญ่ๆที่มีพระจำพรรษาจำนวนมาก
คือต่อให้เป็นวันพระแล้วก็จะเห็นพระเห็นเนรออกบินทบาทตามปกติ
นี่ก็เป็นเพราะเหตุผลเดียวอีกเช่นกันนั่นก็คือที่วัด พระทหารไม่เพียงพอ
พระเยอะเนรเยอะ ถ้าเกิดไม่ออกไปบิณฑบาตอาหารไม่พอ ไม่พอฉันกันอ่า อืม
ดังนั้นถ้าเห็นพระเนรออกบินทบาทในวันพระไม่ต้องแปลกใจนะไม่ใช่เรื่องผิดอะไร
สามารถทำได้เป็นการชี้แจงของอดีตพศไพรวันหรือว่าแพรรี่นั่นเองครับ